ต่อด้วยเหตุอุกอาจที่จังหวัดพัทธลุงกันหน่อยค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าปีขี่มอเตอร์ไซค์มีผู้หญิงซ้อนท้ายมา

ใช่ค่ะตำรวจรีบลงพื้นที่เลยปมประเด็นการสังหารหลักๆเนี่ย
โฟกัสไปที่สองประเด็น หนึ่ง เรื่องส่วนตัว
สองเรื่องชู้สาวนะคะนี่คือจุดเกิดเหตุนะคะ
แล้วนี่ถนนตรงนี้วันนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปด้วย
แม้ว่าฝนตกในพื้นที่นะคุณพักภูมิเชื่อไหมคะว่ากลิ่นคาวเลือดเนี่ย
ยังคลุ้งอยู่เลยอะ คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยนะคะ
ผู้ตายเนี่ยชื่อว่าวัฒวุฒิทรงหล่ออายุ ยี่สิบเก้า ปี
พื้นเพเป็นชาวตำบลเกาะเต่าอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงนั่นแหละค่ะ
นอนเสียชีวิตอยู่กลางถนนแบบนี้ตรงนี้ก็คือถนนสายคลองใหญ่ป่าพยอม
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณตีหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ตำรวจสภ.ป่าพยอมนะคะประสานกู้ภัยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็พยายามที่จะเก็บรวบรวมพยานหลักฐานให้ได้เยอะที่สุด
ทีนี้จากการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นพบว่าคุณวัฒวุฒิเนี่ย
โดนยิงเข้าบริเวณกกหูด้านขวา ลำคอด้านขวาแล้วก็บริเวณแก้ม
รวมสามแผลด้วยกัน นอนตายจมกองเลือดแบบนี้นะคะ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ตรงนั้นตำรวจพยายามที่จะไปตรวจสอบเพิ่มเติม
นอกจากผู้ตายที่ชื่อว่า วัฒวุฒิแล้วคนที่ซ้อนท้ายเนี่ยเป็นผู้หญิง
สติสตังค์คือตะเลิศไปหมดแล้วค่ะชื่อว่าคุณเหมียวนะคะ
พูดจาจะใจความอะไรไม่ได้เลยคือคงกลัวเอาแต่ร้องไห้อย่างเดียว
ตำรวจก็เลยนำตัวคุณเหมียวไปสอบปากคำที่โรงพัก
ในที่เกิดเหตุยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมสำรวจเพิ่มเติมอีกนะ
ไปพบมีดพระเสียมขุดดินหนังสติ๊กตกอยู่ตรงนั้นด้วย นะคะ ครับ
เบื้องต้นเนี่ยทราบว่าก่อนเกิดเหตุนี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้
คุณผู้ชมลองฟังนะ ขณะที่ผู้ตายกำลังขี่มอเตอร์ไซค์มาบนถนนเส้นนี้
ระหว่างนั้นมีคนร้ายไม่ทราบจำนวนค่ะใช้รถยนต์เนี่ยเป็นยานพาหนะ
ขับมาจอดดักหน้าเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะมาเจรจาอะไรบางอย่าง
แต่เหมือนกับว่าตกลงกันไม่ได้สุดท้ายคนร้ายใช้อาวุธปืนอะ
เอ็มสิบหก อะค่ะ ยิงถล่มใช้คำว่ายิงถล่มนะคะ
รัวยิงเข้ามาที่คุณวัฒวุฒิสุดท้ายเสียชีวิตคาที่เลยค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยอย่างที่บอกไปตำรวจตั้งปมเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
กับเรื่องของชู้สาวเอาไว้เท่านี้ก่อน คดีนี้ตำรวจมีการขยายผลนะคะคุณผู้ชมตำรวจทำงานเร็วมากข้ามคืน
เท่านั้นค่ะตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าคนร้ายเป็นใคร คนร้ายชื่อว่าเทพนิมิตคงชูหรือในต้น ในต้นอายุสามสิบปีค่ะ
ครับ เช้านี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนี่
นี่นะคะในต้นอายุสามสิบปีมือปืนนะคะ ที่ไปยิงเขาเนี่ยนะ
ก่อเหตุยิงคุณวัฒวุฒินะคะ เอ็ม สิบหก เลยค่ะ เอ็ม สิบหกเลยนะ
โอ้โห แล้วไม่รู้ว่าไปเอามาจากไหนด้วยนะคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุค่ะ
วันนี้ในพื้นที่นี่ คุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
ในพื้นที่ฝนตกนะคะ แต่คุณภูริพัฒน์บอกว่าเชื่อไหม ครับ
กลิ่นคาวเลือดยังคลุ้งอยู่เลยอะเนี่ยยังมีเลือดอยู่เลยอะค่ะ
คราบเลือดอยู่บนถนนแบบนี้ค่ะครับ
น้ำฝนที่ตกลงมาไม่สามารถชะล้างไปได้หมดนะคะ
อีกคนหนึ่งที่เรามีโอกาสไปคุยด้วยคุณภูริพัฒน์ไปคุยด้วย
ก็คือภรรยาของผู้ตายชื่อว่ากาญจนาแก้วหนู
คุณกาญจนาเล่าบอกว่า ผู้หญิงที่มีความสัมพันธ์กับสามีของเธอเนี่ย
ก็คือคนที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายไปวันที่เกิดเหตุ

ชื่อว่านางสาวเหมียวแล้วเหมียวนะไม่ใช่คนอื่นคนไกล
เป็นเพื่อนสนิทกับคุณกาญจนา ตอนนั้นเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าทั้งคู่เนี่ยมีความสัมพันธ์กันแบบนี้
ก็ขอให้ทั้งสองหยุดความสัมพันธ์ได้ไหม
ความสัมพันธ์แต่ทั้งคู่ก็ไม่ฟังค่ะก็ยังคบกันต่อ
คืนเกิดเหตุคุณกาญจนาบอกว่าได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์สามีของผู้ตายเอ่อ
รถจักรยานยนต์ของสามีเนี่ยนะคะ
ขับผ่านหน้าบ้านไปแล้วก็เหมียวนั่งซ้อนท้ายมาด้วย
ได้ยินสองคนเนี่ยทะเลาะกันเสียงดังมาก
พยายามที่จะโทรศัพท์ไปตามสามีให้กลับบ้าน
แต่ตอนนั้นเนี่ยสามีไม่รับสาย
เห็นอีกทีหนึ่งรถยนต์คันที่คนร้ายลงมาจากรถอะ
ขับไปปาดหน้าแล้วใช้อาวุธปืนยิงถล่ม
เสียงปืนดังขึ้นหลายนัดค่ะ
ตอนนั้นเราได้ยินเสียงปืนด้วย

ก็หลังอีกห้านัด เราได้ถามผู้หญิงคนนั้นไหม
หนูไม่ทำนี่หนูรู้ว่าเป็นใคร เราก็รู้ว่าเป็น

ตายแล้วทีนี้ก็ต้องไปคุยกับคุณเหมียวด้วยนะคะ
คุณเหมียวเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนของคุณกาญจนานะคะ
อืมก็มีความสัมพันธ์กับสามีของคุณกัญจนาเนี่ยนะคะ
อันนี้ตามคำกล่าวอ้างนะทีนี้เราไปที่บ้านของคุณเหมียว
ปรากฏว่าไปที่บ้านพักเนี่ยคุณเหมียวไม่อยู่นะคะ
ไปเจอคุณยายคุณยายให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้คุณเหมียวเนี่ยเก็บข้าวเก็บของออกไปแล้ว
อืม ไปอาศัยอยู่ที่บ้านพ่อที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่พัทลุงเนี่ย
ครับ คุณยายของเหมียวเนี่ยเล่าบอกว่าคือก็ทราบความสัมพันธ์ของหลานสาวกับผู้ตายมาตลอด
ตอนนั้นก็ตักเตือนไปแล้วบอกว่าเลิกกันเถอะให้เลิกกัน
หลานก็คือคุณเหมียวตอนนั้นก็รับปากว่าจะเลิก
แต่ทั้งคู่ก็กลับมาคบกันอีก

ค่ะ ว่าเหมียวพยายามที่จะห่างแล้วใช่ไหม ห่างกับใคร ค่ะ
คนนี้ คนตาย พยายามที่จะ
ไม่เคยเห็นกันแล้วค่ะไม่เคยเห็น
เขาไม่ได้เจอกันมานานแล้วใช่ไหมฮะ
แล้วเขาพยายามหามแล้วใช่ไหม
เขาบอกไหมว่าเขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ไม่ได้บอกไม่เคยมีปัญหาอะไร

แล้วตัวของต้นเนี่ยเหมียวเหมียวบอกไหมว่าเขาไม่
ไม่เคยรู้ไม่เคยรู้เรื่องอะไรของเขาเลยอะค่ะ
อีกคนหนึ่งที่คุณภูริพัฒน์ไปคุยด้วยก็คือคุณเอ
คุณเอเป็นภรรยาของมือปืนก็คือในต้น
คุณเอบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยสามีหลบหนีไปเลยนะคะ
ปิดเครื่องโทรศัพท์ติดต่อไม่ได้เลย
ส่วนความสัมพันธ์ของเธอกับสามีก็
แต่งงานกันค่ะอยู่กินกันมาจนกระทั่งมีลูกด้วยกันสองคน
แล้วอีกคนหนึ่งคือคนที่สามอยู่ไหนคะ

อยู่ในท้องนะคะแล้วก็ใกล้จะคลอดแล้วด้วย
ความสัมพันธ์ของสามีกับเหมียวนั้นเนี่ย
คุณเอบอกว่ารับรู้มาตลอดนะ
รับรู้มาตลอดแม้ทั้งสองคนจะไม่ยอมรับก็ตาม
ตอนนี้โอ้โหคุณเอบอกว่ารู้สึกว่าเป็นห่วงสามีมากนะคะ
ไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไง
อยากให้สามีฟังข่าวแล้วก็คิดถึงหน้าลูกมาก
คิดถึงหน้าลูกทุกคนแล้วบอกสามีว่ามามอบตัวเถอะ
เราอยากบอกอะไรกับแฟนเราไหมถ้าเกิดดูข่าวอยู่อะไรไหมพี่
อยากให้มอบตัว อยากให้มอบตัว ไม่ห่วงลูกห่วงเมีย ยังไงบ้างฝากบอก ค่ะ
ก็แต่ว่าอินอยู่ก็ให้หมอบตัวค่ะ
ซึ่งตอนนี้ภรรยาก็ติดต่อไม่ได้ด้วยนะคะ
มาดูผังความสัมพันธ์หน่อยคุณผู้ชมนี่ค่ะ
ต้นผู้ก่อเหตุเนี่ยมือปืนเนี่ยซึ่งก็มีภรรยาอยู่แล้ว
คบหากับนางสาวเหมียวมาก่อนนะคะ
จากนั้นต้นก็ถูกตำรวจจับกลุ่มในคดียาเสพติดติดคุกอยู่หลายปีค่ะ
ระหว่างนั้นวัฒวุฒิก็คือผู้ตายซึ่งก็มีภรรยาอยู่แล้วเช่นเดียวกัน
ก็มามีความสัมพันธ์กับนางสาวเหมียวซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของภรรยานะคะ
ต้นพอพ้นโทษออกมาก็พยายามที่จะขอคืนเดียวกับเหมียว
พยายามที่จะขอคืนดีกับเหมียวจนหวิด เกือบจะทะเลาะกับนายวัฒวุฒิเนี่ย
หลายครั้งแล้วนะ คืนเกิดเหตุวัฒวุฒิเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์ไปรับนางสาวเหมียวที่บ้านของเพื่อนฝ่ายหญิง
ระหว่างทางทั้งคู่เนี่ยมีปากเสียงกันมาตลอดค่ะ มีปากเสียงกันมาตลอดนะคะ ครับ
จากนั้นต้นค่ะต้นก็ขับรถผ่านมาปรากฏว่าผ่านมาเจอรถยนต์อีกคันหนึ่งมาดักจอดหน้า
แล้วต้นก็ลงไปคนที่ขับรถยนต์นั่นก็คือวัฒวุฒิก็ลงไปมีปากเสียงกันนะคะ
ต้นเนี่ยขับรถยนต์นะคะมาเจอวัฒวุฒิพอดีวัฒวุฒิเนี่ยคือขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ
ไปลงไปมีปากเสียงกันวัฒวุฒิผู้ตายเนี่ยวิ่งไปหยิบมีดที่อยู่ตะกร้าหน้ารถ
จะเข้าไปทำร้ายต้นส่วนนางสาวเหมียวเนี่ยคอยห้ามไว้จังหวะนั้นในต้นค่ะ
ยิงถล่มนายวัฒวุฒิจนกระทั่งเสียชีวิต
ล่าสุดคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะศาลจังหวัดพัทลุงได้มีการออกหมายจับ
ในต้นในฐานความผิดคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพก พาอาวุธปืน ครับ
ครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ